คุณผู้ชมปีนี้เป็นปีกุลใช่ไหม ปีหมูมีใครชงไหม ใช่

กาแฟอันนั้นนะคะนมน้องสเกลค่ะอันนั้น

ปีชงไอ้หมอไก่บอกไปแล้วนะว่าปีชงปีนี้นี่คือ
ปีมะเสงใช่ไหมแล้วก็มีปีที่เป็นปีเกิดตัวเองด้วยอย่างนี้แหละ

ครับ คุณพี่ชงเหรอ

ไม่ได้หน้าเหมือนอย่างเดียวนะตัวเหมือนด้วย
พูดถึงปีกุลปีหมูปีนี้หลายคนบอกว่าดวงชง
เกิดปีมะเสงบ้างเกิดปีกุลบ้างนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร
บางคนอาจจะหาสถานที่ที่จะต้องไปแก้ชงเสริมสิริมงคล
มีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปค่ะ
ใครที่อยากจะไปเสริมสิริมงคลก็ไปกันได้ไปพร้อมกันค่ะ
เรื่องดวงเรื่องความศรัทธาเป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ย

หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ที่นี่คือวิหารเซียนอยู่ภายในพุทธสมาคมสัจธรรมสงเคราะห์
พงไลท์จับซาเซียวเกาะโรงเจบึงศรีราชา
พื้นที่เนี่ยโอ้โหหนึ่งไร่หนึ่งนะคุณนะใหญ่มากเลยนะคะ
อยู่ที่หมู่สามตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ผู้คนที่คุณเห็นเนี่ยนะคะที่เขามีความศรัทธา
เขาก็ไปสะดอกเคราะห์กันอย่างเนื่องแน่นเลย
ถึงขั้นต้องมีการแจกบัตรคิวคุณเห็นไหม

ที่นี่เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาจะมาสะดอกเคราะห
เพราะเขามีความเชื่อกันว่าทำแล้วจะสามารถแก้ดวงชงได้
เสริมดวงชะตาเสริมสิริมงคลให้มันดีขึ้นได้
ก่อนที่จะถึงเทศกาลตรุษจีนก็คือปีใหม่จีนนี่แหละ
คนที่ดวงชงในปีนี้นะตามความเชื่อเขาจะมาแก้ที่นี่
ก็จะมีคนที่เกิดปีมะเสงปีจออะไรแบบนี้
แล้วก็ปีตัวเองก็จะมีบ้างบางคน
แต่ว่าจริงแล้วที่หมอไก่บอกไปเนี่ยคือชง
มีปีเดียวแหละที่ชงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆก็คือปีมะเสง นะคะแล้วก็เขาบอกว่าบางคนก็
ท้ายอายุด้วยเลขสามเลขหกเลขเก้าแบบนี้เขาก็จะมาแก้เคล็ดมาสะดอกเคราะห์มาทำพิธีแก้ชงอันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
แล้วการสะดอกเคราะห์ที่นี่เขาจะใช้เสื้อหนึ่งตัว
ส้มห้าลูกข้าวสารหนึ่งจานและเงินสามสิบหกบาทในการทำพิธี
แต่ละคนก็จะได้ทำพิธีสะดอกเคราะห์ตามพิธีกรรมกันไปนะคะ
เป็นวิธีการสะดอกเคราะห์ตามความเชื่อของที่วิหารเซียน
พ้งไลท์จับซาเซียวเกาะที่ศรีราชาชนบุรีนะคะ
คือบางคนบอกว่าจะไปแก้ชงเนี่ยไปที่ไหนได้บ้าง
ไปเล่งเนยี่ได้ไหมไปได้เล่งเนยี่คนเยอะทำยังไงดี
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ใกล้
อยู่จังหวัดชนบุรีหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือ
โอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดชนบุรีแล้ว
อยากจะไปเสริมสิริมงคลก็ไปกันได้นะคะ
วิหารเซียนแห่งนี้เขาก็จะมีการจัดทำพิธีกรรม
การแก้ชงตามความเชื่อด้วย
ก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนห้ากุมภาพันธ์ค่ะ

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ